ข้าวโป่งเป็นของกินของว่างที่แปรรูปจากข้าวเหนียวเป็นการถนอมอาหารอีกรูปแบบหนึ่ง
และถือได้ว่าข้าวโป่งเป็นรายการอาหารบุญ เพราะวัฒนธรรมของคนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
มักทำข้าวโป่งในงานบุญ รวมถึงเป็นของกินของฝากที่ให้กันในหมู่เครือญาติ
โดยข้าวโป่งเป็นของกินที่ทำได้ไม่ยุ่งยากแต่ต้องมีเคล็ดลับในการปิ้งข้าวโป่ง
เพราะข้าวโป่งมีความบางอาจไหม้ขณะปิ้งได้ง่าย จึงต้องใส่ใจในขณะที่ปิ้งเพื่อให้มีสีออกเหลืองสวยดูน่ากิน
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน